อากาศมันไม่ค่อยดีควันมันเยอะฝุ่นมันเยอะ

โอ้โหไม่รู้ว่าแต่งตัวไงออกจากบ้านเลยคุณผู้ชม
คนบันเทิงว่าเขาดูแลตัวเองป้องกันดีแล้วนะ
แต่ไม่วายเจอฝุ่นเอ้าเล่นงานก็โดนหนักเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยไปเจอพระเอกละครคนหนึ่งวิกอโศกค่ะคุณนิวทิติภูมิ
เจ้าตัวเนี่ยยอมรับเลยค่ะว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องฝุ่นค่ะ
แล้วก็สภาพแวดล้อมในปัจจุบันเหมือนกัน
หนุ่มนิวเนี่ยมีอาการไอเป็นเลือดโอ้โห ไอเป็นเลือดเลยเหรอ
คือบางคนเป็นหนักจริงนะ
คือมันไม่ใช่แบบว่าแค่แบบเล่าเล่นนะนี่คือเรื่องจริงซีเรียสเลยอะ
แล้วก็มีอาการหูอื้อด้วยแสบคอมีอาการแพ้ตามร่างกาย
คุณผู้ชมแพ้ตามร่างกายในอันนี้ประสบการณ์เลย
ใครที่เป็นโรคเซ็บเดิมนะเวลาเจอฝุ่นเจอฝุ่นอะไรอย่างนี้
มันจะมีรอยแดงแล้วมันจะทรมานมันจะคันไปทั้งตัวเลย
ก็คือภูมิแพ้ผิวหนังแบบนี้ประมาณนั้น
ไปหาหมอมาค่ะได้ความว่าภูมิแพ้ที่เป็นเนี่ยเป็นโรคประจำตัวก็เรื่องหนึ่ง
เป็นเลือดไม่ธรรมดาดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะพ่อ

ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไรตอนแรกนึกว่าเป็นพิษโคหรือเปล่า
ก็พยายามตรวจแต่ไม่เจอครับแต่ว่าก็
พอไปหาหมอเขาว่าอาจจะเป็นแบบแพ้อากาศ
ทำให้แบบมันระคายเคืองบริเวณคอครับแล้วก็

ก็รู้สึกแบบแห้งแบบแห้ง